คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้เป็นอุบัติเหตุค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงค่ะเขาขับรถพลิกอัพ
แล้วปรากฏว่ารถพลิกอัพตกเหวที่เขื่อนแม่สวยจังหวัดเชียงราย
แล้วก็จมลงไปในน้ำเลยนะคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพ
ตอนที่นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากน้ำ
ญาติร้องไห้กันระงมเลยค่ะ
นี่นะคะเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากน้ำนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนางศรีแก้วชุมแอร์อายุสี่สิบเจ็ดค่ะ
เป็นชาวอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะคะ

เพราะว่ารถพลิกอัพคือตกลงไปในน้ำ
แล้วก็เธอก็อยู่ในรถออกมาไม่ได้

ส่งศพไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ

คุณผู้ชมประมาณแปดโมงครึ่ง

แล้วก็ขาดการติดต่อไปเลยนะคะ
ญาติพี่น้องก็เลยออกตระเวนตามหากัน

ก็คือไปเจอรอยล้อรถ

แล้วก็ไปเจอป้ายทะเบียนรถ

บนถนนตำบลวาวีอำเภอแม่สวยนะคะครับก็แจ้งตำรวจค่ะ
แล้วก็ระดมกำลังกู้ภัยช่วยกันดำน้ำค้นหานะคะ
สองทุ่มค่ะกู้ภัยใช้นักประดาน้ำสิบห้าคนนะคะ
กู้ภัยอมรินใต้กู้ภัยพิงนครเชียงใหม่เขาช่วยกัน
ดำน้ำกันค้นหาน้ำลึกกันอีกจนประมาณเที่ยงคืนกว่า
ครับ พบศพค่ะ นี่ค่ะเที่ยงคืนสิบเจ็ดนาที โอ้โห
ลักษณะของจุดเกิดเหตุเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมมีรอยล้อรถเนี่ย
พุ่งตกเหวข้างทางชั้นแรกลึกประมาณสิบเมตร
จากนั้นรถกระเด็นตกลงไปอีกห้าเมตร รวมๆแล้วก็คือเหวลึกประมาณสิบห้าเมตรแบบนี้นะคะ
ครับพอตกไปกระแทกพื้นเนี่ยค่ะรถก็พุ่งลงไปในเขื่อนแม่สวย
จมน้ำลึกลงไปเป็นน้ำที่ค่อนข้างลึกเนี่ยนะคะ
แล้วก็กู้ภัยก็เลยช่วยกันค้นหาตอนนี้อากาศเย็นด้วยคุณภาคภูมิ
อุณหภูมิสิบห้าองศาเซลเซียสอากาศเย็นมืดด้วยค้นหายากค่ะ
แต่สุดท้ายก็เจอแต่เป็นเรื่องเศร้า
ที่เจอเป็นร่างที่ไร้วิญญาณอยู่ในน้ำนะคะ
ก็ต้องมีการส่งไปชนะสูตรค่ะ
ญาติญาติก็รับศพของผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อนะคะ

ใช่ค่ะติดต่อไม่ได้หายไปเลยก็เลยตามหานะคะ
สุดท้ายก็เสียชีวิตนะฮะแสดงความเสียใจด้วยนะครับ